ส่วนคนที่ได้เข้าไปรักษาแล้วก็คือเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ไปรักษาที่จุดใหญ่ก็คือสถาบันบำราชนราดูน
ก่อนหน้านี้มีการแชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเป็นผู้ป่วยรายหนึ่ง
บอกว่ามาอยู่ที่นี่ตั้งสิบวันแล้วไม่เห็นเจอหมอเลย
คนวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะสรุปว่าสาธารณสุขบ้านเราเป็นยังไง
ดูแลดีหรือเปล่าถ้าติดโรคไปมันจะเป็นยังไง

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะโพสต์เรื่องราวนี้ออกมา
เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกับกระแสนี้ค่อนข้างมาก
แง่มุมฝั่งตรงข้ามกับผู้ชายคนก่อน
ที่อาจจะไม่พอใจใช่ไหม
เขาบอกว่าสิบวันไม่เจอหมอเลยแต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าเจอหมอทุกวันเลย

เออเอาก็พูดไม่เหมือนกันนี่นะคะ
ตั้งแต่วันแรกเลยที่รับการรักษากินอิ่มนอนหลับ
อธิบายแบบนี้เลยนะเมนูประกอบไปด้วยอาหารที่มาในรูปแบบของลักษณะกล่อง
ข้าวมันไก่ข้าวหมูทอดไข่ต้มข้าวกล่อง พร้อมกับข้าวอีกสองอย่าง

แต่เขาก็บอกว่านอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
หมอพยาบาลเข้ามาเก็บตัวอย่างต่าง
แล้วก็ในช่วงเวลานั้นคุณหมอกับคุณพยาบาลแนะนำขั้นตอนการรักษาอย่างละเอียด
ด้วยคำพูดที่สุภาพลักษณะอ่อนน้อม
สักถามอะไรไม่เห็นหงุดหงิดเลย
โดยที่เขาบอกว่าตอนเขานอนรักษาที่ห้องพักแบบรวมสองเตียง
ที่แยกเตียงผู้ป่วยค่อนข้างห่างกัน
คือหนึ่งห้องมีสองเตียงแต่สองเตียงมันห่างกันเนี่ยนะคะ
เขาได้รับยาแบบเบาลักษณะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
รักษาแบบนี้ประมาณสองสัปดาห์

กลุ่มคนที่รักษาแต่ละคนจะมีอาการหนักและอาการเบา

เพราะฉะนั้นยาที่กินก็จะแตกต่างเช่นเดียวกัน
แล้วก็บอกว่าใครจะตำหนิโรงพยาบาลนี้
ก็คือสถาบันบำราชนราดูนอย่างไรก็ตาม
เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลแต่สำหรับผมผมพอใจมาก
แล้วก็โพสต์คือนอกจากจะเขียนข้อความแล้ว
มีสิ่งที่ยืนยันด้วยอาหารยาสถานที่
คือเขาถ่ายแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
ถามว่าโพสต์นี้มันขัดแย้ง
มันขัดแย้งกับกระแสก่อนหน้านี้

แฮชแท็กเซฟบำราชขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีคนที่เขาเป็นผู้ป่วยเหมือนกัน
ไปรักษาแล้วเขาก็โพสต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไปเที่ยวผับที่ทองหล่อมา
เขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลนี้สิบวันแล้วไม่เจอหมอเลย
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ค่ะก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะ
แต่ก็มีการติดแฮชแท็กแบบนี้เซฟบำราชขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้คุณหมอกับคุณพยาบาล

ก็คำว่าเซฟเนี่ยก็คือเป็นการช่วยให้กำลังใจอีกทางหนึ่งเนี่ยนะคะ
แต่ว่าต่อมาค่ะหนุ่มเจ้าของโพสต์ที่โวยวายว่า
วันไม่เจอหมอออกมาโพสต์ขอโทษ
แล้วก็แชร์ข่าวสารการให้สัมภาษณ์ของรองผู้อำนวยการที่สถาบันแห่งนี้
โดยเนื้อในของข่าวที่แชร์ลงมาเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอ
ที่ไม่ได้ตำหนิเรื่องที่หนุ่มคนนี้โพสต์แม้แต่นิดเดียว
คุณหมอเข้าใจและจะนำไปปรับวิธีการดูแลผู้ป่วยให้เหมาะสม
พร้อมกันนี้หมอยังขอให้คนไทยให้อภัย
ลมเกลียวกันไว้เพื่อร่วมกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน
ที่ทำให้เสื่อมเสียและน้อมรับทุกคำติเตียนจากชาวโซเชียลมีเดีย
เพราะว่านุ่มคนนั้นก็ยังคงนอนอยู่ที่บำราชนราดูนนะ
แต่อาการเขาไม่ได้หนักมากก็เลยไม่ต้องรับยาแบบเยอะ

เพราะว่าก็มีผู้ป่วยที่จะต้องดูแลใกล้ชิด
เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เองก็มีหน้าที่มีภาระเยอะ
คือมีคนที่หนักกว่า นะครับ ใช่ค่ะ
ค่ะท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน
บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำนะ

ก็มีโรงแรมเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
บอกว่าขอเป็นแรงเล็กสนับสนุนภารกิจของคุณหมอนะ
ได้โพสต์ประกาศเปิดบริการที่พักฟรีสำหรับบุคลากรทางการแพทย์

เพื่ออะไรปิดปิดเพื่อเปิดค่ะ
ปิดเพื่อเปิดห้องพักให้บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลใกล้เคียง

จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางกลับบ้านบางคนบ้านไกลค่ะ
คุณหมอไม่ต้องขับรถแล้วคุณหมอมาพักที่นี่
เพราะว่าโรงพยาบาลแถวนั้นโรงพยาบาลหลักทั้งนั้นเลยนะ
แถวอนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะ
เพียงแค่วิธีการคุณหมอทำไงล่ะ
เพียงแค่ถือบัตรประจำตัวประชาชน
พร้อมบัตรประจำตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัด
แสดงเช็คอินเหมือนเข้าพักไหมเช็คอินเลย

ทางโรงแรมมีห้องพักบริการ สี่ ห้อง สิบห้า เตียงนอนด้วยกัน
ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กเล็กแต่เขาก็ขอเป็นแรงหนึ่งไง
เขาบอกขอเป็นแรงเล็กไงช่วยไง
บางห้องก็เป็นเตียงสองชั้นอย่างนี้ไง
ท่านอาจจะไม่ได้นอนแต่ขอเข้ามาอาบน้ำสักนิดนึงก็ได้เหมือนกัน
ช่วยกันครับคนไทยต้องช่วยกัน
เป็นน้ำใจเป็นการให้กำลังใจในภาวะแบบนี้เหมือนกันนะคะ